คุณผู้ชมคะเรื่องของน้องมายสาวประเภทสองที่ก่อเหตุฆ่าแฟนหนุ่มเนี่ยนะคะ
หลังจากที่ตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วแล้วก็มีการนำตัวมามาเค้นสอบ
ท้ายที่สุดน้องมายเขาก็รับสารภาพ
ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องของการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
น้องมายที่เป็นสาวประเภทสองเนี่ยกลัวว่าจะถูกรุมประชาธรรม
เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะคือเธอทำใจไม่ได้ก็เลยขอเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ขอยกเลิกการทำแผนไปก่อน
ส่วนตำรวจก็มีการเปลี่ยนข้อหามาเป็นข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เพราะว่าเค้นสอบกันหนักมากเมื่อคืนนี้
จนท้ายที่สุดเนี่ยน้องมายรับสารภาพนะคะ
เรียงให้คุณผู้ชมฟังค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมานี้
ตำรวจสพเมืองขอนแก่นก็คุมตัวนายทันพิชารอดหนองเข็งหรือว่าน้องมาย
นี่ค่ะคือผู้ต้องหาที่เอามีดเนี่ยแทงแฟนนุ่มจนเสียชีวิตในห้องพักที่บ้านโนนทัน
เขตเทศบาลนครขอนแก่น แล้วหลังจากเอามีดแทงแล้วก็มีการทำแผล
ให้กับแฟนนุ่มด้วยนะคะทีนี้ตำรวจเขาคุมตัวน้องมายไปเมื่อเช้าเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปถึงแล้วนะคุณผู้ชมหน้าหอพัก
ปรากฏว่าพอไปถึงแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าภาพต่างเนี่ย
มันย้อนกลับเข้ามาแล้วน้องมายเนี่ยร้องห่มร้องไห้หนักมาก
คือเธอทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วน้องมายก็ขอตำรวจนะคะ
ขอไม่เข้าไปในห้องตำรวจก็เลยอะงั้นให้น้องมายนั่งอยู่ในรถ
แล้วก็ให้ชี้จากในรถแทนทีนี้พอเสร็จจากจุดหน้าหอพักแล้วเนี่ย
คุมตัวไปชี้จุดที่น้องมายทิ้งถุงดำ
ริมถนนสายเลี่ยงเมืองขอนแก่นนครราชศรีมาซึ่งในถุงดำเนี่ยนะคะ
ก็จะมีเสื้อผ้าเปื้อนเลือดของแฟนนุ่มอยู่ข้างในถุงดำ
ทีนี้ก็คุมตัวมามาจำลองเหตุการณ์แทนนะคะ
รวมถึงเร่งสอบปากคำเพิ่มเติมอย่างละเอียด แล้วมีการเปลี่ยนข้อหาที่แจ้งไปด้วยค่ะ
คือเปลี่ยนจากทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายเปลี่ยนมาเป็นข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เพราะว่าตอนที่เค้นสอบกันอย่างหนักเมื่อคืนนี้น้องมายก็รับสารภาพนะคะ
แล้วเดี๋ยวเย็นวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่จะมีการนำตัวน้องมาย
ส่งฝากขังต่อศาลจังหวัดขอนแก่น ซึ่งสิ่งที่น้องมายได้รับสารภาพกับเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
น้องมายบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยทะเลาะกันทะเลาะกันกับแฟนที่คบกันมาเจ็ดปี
แล้วปรากฏว่าทางฝั่งผู้ชายเนี่ยขอเลิก ตีตัวออกห่างอีก
รวมถึงฝั่งผู้ชายเนี่ยโทรศัพท์แล้วก็แชท คุยกับผู้หญิงนะ
กับผู้หญิงคนใหม่ต่อหน้าต่อตาของน้องมายเลยน้องมายบอกว่าทนไม่ไหวอะ
นี่คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้มันขาดผึงมาเลยเนี่ยนะคะมีปากเสียงกันมาหลายต่อหลายครั้ง
คืนวันที่เกิดเหตุก็คือยี่สิบหกพฤษภาคมทะเลาะกันแล้วก็ลงไม้ลงมือกันทั้งคู่เลยอะ
ทะเลาะกันลงไม้ลงมืออยู่สี่ครั้งตอนแรกเนี่ยคือตอนทุ่มหนึ่งค่ะ
ทีนี้ทางฝ่ายชายเนี่ยก็ออกไปข้างนอกแล้วก็กลับมาฝ่ายชายกลับมาซื้ออาหารมาให้แล้วนะ
ทีนี้ก็คิดว่าจะดีกันแล้วยังค่ะมีปากเสียงกันต่อทะเลาะกันต่อ
แล้วก็แยกกันเลยแยกกันอยู่คนละมุมเพื่อที่จะได้ไม่ทะเลาะกัน
ทีนี้พอมาทะเลาะกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกรอบนึงเนี่ย
ฝ่ายชายเนี่ยนะโทรหาผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าก็ทะเลาะกันอีก
แล้วน้องมายบอกนะคะว่ารอบเนี้ยทางแฟนนุ่มเนี่ย
เดินไปหยิบมีดปลายแหลมมาชี้หน้า ทีนี้น้องมายก็เลยถามไง
ถามว่านี่นี่เอามีดมาชี้หน้านี่จะฆ่ากันเหรอ อืม
พร้อมกับหยิบมีดคัตเตอร์ที่อยู่บนหัวเตียงเนี่ย
ฟันเข้าไปที่หน้าของฝ่ายชายจนมันเป็นแผล ทีนี้ ครับ
มีดของฝ่ายชายมีดอันนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ที่ฝ่ายชายเอามาขู่เนี่ยนะมันยังวางอยู่บนเตียงนอนไง
แล้วพอกลางดึกเนี่ยตัวน้องมายก็บอกว่า
ฝ่ายชายก็มาชวนทะเลาะอีกรอบนึงแล้วรอบนี้เนี่ยนะ
ฝ่ายชายมาบีบคอน้องมายบนเตียงจนน้องมายรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว
จะขาดอากาศหายใจแล้วจะตายอยู่แล้วคือบีบจนน้องมายบอกปัสสาวะราดที่นอนเลยอะค่ะ
หลังจากนั้นน้องมายก็เลยบอกว่านี่แหละเลยเอามีดมาแทงที่หน้าอกของแฟนนุ่ม
แต่จำไม่ได้ว่าแทงไปกี่ครั้งจนทำให้ฝ่ายชายเนี่ยนะคะ
เลือดออกมากแล้วฝ่ายชายยอมถอยทีนี้เขาฟุบเขาแน่นิ่งเลย
ทีนี้ตอนนั้นน้องมายได้สติเห็นเลือดเยอะไง
มายก็ตกใจประกอบกับรักผู้ตายมากก็เลยเอายังไงดีล่ะ
พยายามหาผ้ามาเช็ดเลือดเอาสำลีมาทำแผลเช็ดแผลจนเลือดเนี่ย
สะอาดทั้งตัวแล้วก็เอาผ้าก๊อสอุดบาดแผลไว้ไม่ให้เลือดไหล
ทีนี้เอาพวกเสื้อผ้าเอาสำลีเปื้อนเลือดต่างใส่ถุงดำ
จะไปทำลายหลักฐานก็คือจะไปทิ้งที่ทางเลี่ยงเมือง
หลังจากนั้นก็หลบหนีด้วยรถไฟ
คำถามก็คืออ้าวแล้วตอนที่ไปซื้อตัวรถไฟล่ะ
น้องมายบอกว่าไม่ได้บอกชื่อจริง
คือใช้ชื่อเป็นผู้หญิงเลย
ชื่อว่านางสาวกระหนกพันธ์มุกดานา
เลขบัตรประชาชนก็เป็นเลขปลอม
เพราะว่ารูปร่างลักษณะท่าทางน้ำเสียงของน้องมายเหมือนผู้หญิง
เจ้าหน้าที่ที่ขายตั๋วเขาก็ไม่ได้สังเกต
ก็ซื้อตัวรถไฟเดินทางจากขอนแก่นไปกาลสิน
แล้วไม่ใช่แค่นั้นคุณผู้ชมไปหลายจังหวัดมากคือหนีอะ

ทีนี้การเดินทางแต่ละครั้งมันก็ต้องใช้เงินใช้ตังค์ไง

เงินที่มีอยู่มันก็เริ่มร่อยหล่อ
อยากที่จะไปสมัครงานแต่เอ๊ะทำยังไงดีล่ะ
ฉันฆ่าคนมามีคดีอาญาติดตัว
ถ้าเกิดเปิดเผยข้อมูลจริงนี่ก็กลัวตำรวจจะจับได้
ท้ายที่สุดตอนมาที่กรุงเทพเนี่ย
ก็มาเช่าห้องอยู่ที่แถวอนุสวรีชัยสมรภูมิ
แต่ตำรวจเนี่ยเขาไปแกะรอยนะเขาตามล่ามาจนได้หมด
แล้วท้ายที่สุดมาควบคุมตัวเธอได้
ที่ห้องเช่าแถวอนุสวรีชัยสมรภูมิ
และแน่นอนค่ะก็มีการส่งกลับพื้นที่

เพื่อนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวทั้งรักทั้งแค้นผสมปนเปลือกันไป